ท่านผู้ชมครับเราเริ่มต้นกันด้วยการติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า กันเช่นเคยนะฮะ
นี่คือเรื่องใหญ่ของคนไทยของประเทศไทยแล้วก็ผู้คนทั่วโลกในช่วงเวลานี้
คือกลุ่มก้อนต่างที่เป็นจุดที่ต้องเฝ้าระวัง
อย่างในกรุงเทพเนี่ยสามสิบกว่าจุด
ถ้าต่างจังหวัดเพชรชบุรีที่เขาย้อยที่ติดตามกันมาวันสองวันแล้วนะครับ
นี่คือโรงงานแห่งหนึ่งคือที่โรงงานเนี่ยเขามีคนอยู่เนี่ยเกือบหมื่นคน
นะครับแต่หลายคนเนี่ยออกจากพื้นที่ไปแล้ว
อยู่ในพื้นที่ก็ประมาณ ห้าพัน ห้าพัน เนี่ยตอนนี้ ติดโควิด สิบ
จากการตรวจคัดกรองเชิงรุกไป สามพัน ถูกต้องครับ ก็คือเกินครึ่งแล้วนะคะ
ที่ตำบลสระพังอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรชบุรี วันนี้ก็ยังคงต้องดูสถานการณ์ที่นี่กันอยู่นะครับ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับทางจังหวัดเพชรชบุรีเข้าไปแก้ปัญหาก็คือจัดตั้งโรงพยาบาลสนามขึ้นในบริษัทเลยนะฮะ
ค่ะ ขึ้นในพื้นที่ตรงนี้เลยนะครับ โรงพยาบาลสนามเนี่ยจะแยกเป็นในส่วนของผู้ป่วยที่เป็นแรงงานต่างด้าวด้วย
ในส่วนของผู้ที่เป็นคนไทยด้วยอาการหนักก็ส่งออกโรงพยาบาลด้านนอก
นะฮะ โรงพยาบาลสนามแห่งแรกที่ตั้งไป รองรับได้ สองพันสี่ร้อย เตียง
แต่ต้องขยายเพิ่มอีกนะครับ ตอนนี้ต้องตั้งเป็นแห่งที่สองในพื้นที่ของ
แคลคอมนั่นแหละ รองรับได้อีกสามร้อยเก้าสิบเตียงนะฮะ ใช่ค่ะ
ทั้งหมดก็เกือบสามพันเตียงนี่คือเตียงกระดาษนะครับ
ที่ใช้ในโรงพยาบาลสนาม วันนี้ก็ทยอยขนย้ายกันไปนะฮะ
สภาพพื้นที่ของแคลคอม ที่เป็นโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ของบริษัทแคลคอมเนี่ย
เขามีหอพักมีโรงงานมีพื้นที่ต่างเยอะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ใช้วิธีก็คือใครที่ตรวจพบโควิดสิบเก้า
ไปอยู่โรงพยาบาลสนามค่ะใครที่ไม่ติดเชื้อแต่ต้องกักตัวอยู่ในพื้นที่ของโรงงาน
ห้ามออกไปชุมชนข้างนอกคุณต้องอยู่ในที่พักในหอพักด้านใน
จะเป็นหอพักอยู่แล้วหรือว่าจุดที่เขาจัดเตรียมไว้ให้เป็นหอพักของผู้ที่กักตัวก็แล้วแต่
แต่ท่านผู้ชมครับ ทีมข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปในวันนี้เนี่ยนี่ด้านหน้านะฮะเห็นไหม
เขาต้องตั้งจุดเอาไว้ว่าห้ามคนในออกห้ามคนนอกเข้าอะค่ะนี่ฮะชาวบ้านชาวชุมชนก็ต้องมาตั้งกันนะฮะ
ชุดต่างเนี่ยในพื้นที่ตรงนี้ขนข้าวขนน้ำส่งเสบียงอาหารเอาไว้ให้เนี่ย
ก็ต้องใส่ชุดอย่างเข้มงวดรัดกลุ่ม นะครับวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปนะครับ ค่ะ
คุณฝนนะฮะที่เป็นพนักงานโรงงานแคลคอมคนหนึ่งบอกว่าเมื่อสิบแปดพฤษภาคมที่ผ่านมา
หลังจากโรงงานสุ่มตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้า เธอก็ไปตรวจ จากนั้นยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมผลออกมา
ผลของเธอเป็นบวกคือติดเชื้อค่ะก็พยายามติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่กับทางโรงพยาบาลต่าง
บอกว่าเธอเนี่ยอยู่ในหอพักนะในในแคลคอมเนี่ย ขอให้มารับไปรักษาตัวหน่อย
นี่ผ่านมาเจ็ดวันแล้ว วันนี้ที่เราไปเจอเนี่ยเธอก็ยังอยู่ ในหอพักของเธอนี่แหละ โอ้ยสัปดาห์นึงแล้วนะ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
ตอนนี้เริ่มมีอาการเจ็บคอหายใจลำบากทั้งคู่กักตัวอยู่ในหอพักนะครับ
แล้วก็มีเพื่อนที่อยู่ข้างห้องมีเจ้าของหอพักรับน้ำรับอาหารที่ได้
จากการที่เข้ามาแจกจ่ายเนี่ยเอามาดูแลให้
ค่ะ ที่รู้เนี่ยคือโรงพยาบาลทางของอำเภอบ้านโป่งอะโทรมาว่าเราติด แล้วคือเหมือนเขาจะประสานงานให้กับ ทาง โรงพยาบาลเขาย้อยให้รอเจ้าหน้าที่
คือให้กักตัวอยู่ในห้องอะค่ะไม่ได้ไปไหนให้รอเจ้าหน้าที่มารับก็มีกังวลบ้างค่ะเพราะว่า
แต่คือให้สักตัวอยู่ในห้องอ่ะค่ะไม่ได้ไปไหนให้รอเจ้าหน้าที่มารับ

แล้วตอนนี้อาการของเราเป็นยังไงบ้างครับ
อาการก็ ตอนนี้อาการโดยรวมนะก็คือ มีแสบคอนิดหน่อยแล้วก็มีแน่นจมูกค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับชาวบ้านในพื้นที่นะฮะ ชาวบ้านในพื้นที่อย่าง
นางปรานีกระต่ายทองอายุสี่สิบเจ็ดนะฮะเธอบอกว่าเธอเนี่ยเป็นเจ้าของหอพัก
มีลูกบ้านเป็นชาวเมียนมาอยู่เกือบยี่สิบคน ในแต่ละวันเนี่ย ค่ะ
ช่วงนี้เธอต้องคอยไปรับอาหารแล้วเอามาส่งให้ลูกบ้านกลุ่มนี้
เพราะว่าเขาเป็นหนึ่งในผู้ที่ทำงานในโรงงานแล้วต้องกักตัวนะฮะ
ห้ามออกจากหอพักห้ามออกจากห้องพักนะครับก็คอยประสานงานกับเจ้าหน้าที่รัฐในการดูแลให้
แต่ปัญหาก็คือแรงงานเมียนมาเนี่ยบางทีสื่อสารกันคนละภาษาค่ะนะ
หรือบางทีเขาก็แบบไม่ค่อยฟังนะฮะ
ใช่ลำบากมากลำบากบางคนก็พูดพูดฝั่งเรานะ
บางคนก็ดื้อดื้อแต่เราก็ต้องบอกเพราะว่าเราต้องทำตามไอ้นี่ค่ะ
ชุมชนของเราอะเราจะให้ปล่อยออกไปอย่างนี้ไม่ได้ เออใช่
บางคนที่บ้านเนี่ยฟังไทยรู้เรื่องเขาก็จะพูดให้แปลให้
ฟังทางนายอำเภอเขาย้อยหน่อยนะครับนางวิพรแววศรีผ่องนะครับ
อำเภอเขาย้อยท่านบอกว่าตอนนี้มีคนงานที่เป็นผู้ป่วยติดเชื้อโควิด
แรงงานไทยและแรงงานต่างด้าวเนี่ย
ในพื้นที่เองตอนนี้ก็กังวล เกรงว่าเชื้อเนี่ยมันจะแพร่กระจายออกไปมากกว่านี้ ณขณะนี้ที่ทางอำเภอหนักใจคืออยากจะนำผู้ติดเชื้อ นะคะไปรักษาที่โรงพยาบาลสนามเราก็จะได้แยกแยกออกคนป่วยก็จะไปอยู่ในโรงพยาบาลสนามส่วนที่
เหลือที่ไม่พบเชื้อเราก็จะได้ให้กักตัวอยู่ในบ้าน สิบสี่ วันอะไรประมาณนี้ค่ะ ขอฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะคะช่วยกันทางอำเภอนะคะทำงานเต็มที่ คือนอกจากพื้นที่โรงงานที่มีการตรวจค้นปิดกั้นอย่างเข้มงวดแล้วเนี่ยชุมชนโดยรอบเองก็ต้องถูกกักตัวคนที่อยู่ในนั้นต้องถูกกักตัวอยู่บ้านเหมือนกันนะคะ
จะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศสดๆที่ชุมชนวัดหนองส้มในอำเภอเขาย้อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยชาวบ้านทุกคนได้รับคำสั่งให้กักตัวอยู่แต่ในห้องพักเพื่อสังเกตอาการ
ฝ่ายปกครองกับชาวบ้านก็ช่วยกันตั้งด่านสกัดป้องกันแรงงานต่างชาติพลุกพลาดด้วยนะคะ
ติดตามบรรยากาศกันกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณวีรยุทธ์ปราณีค่ะ เชิญค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับสำหรับบรรยากาศที่ชุมชนวัดหนองส้มอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรี ในเวลานี้นะครับประมาณหนึ่งทุ่มเศษๆค่อนข้างเป็นไปอย่างเงียบเหงานะครับหลังจาก
ว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในชุมชนจำนวนมากนะครับแต่ว่าตอนนี้ให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศสดๆบริเวณข้างหลังของผมนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นว่า รถบรรทุกนะครับคันนี้ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ จากการสอบถามข้อมูลเบื้องต้นนะครับผมทราบมาว่าเป็นรถที่บรรทุก กลุ่มผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในชุมชน

ส่วนมากนั้นจะไม่ค่อยที่จะรับฟังคำสั่งของ เจ้าหน้าที่เท่าไหร่นักนะครับ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเจ้าหน้าที่มีการขอความร่วมมือกับทางเจ้าของหอพักในพื้นที่นะครับ
ในการช่วยกำชับ ไม่ให้ลูกบ้านของตนเองนั้นออกมาจากพื้นที่โดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็หากไม่จำเป็นก็ไม่ควรที่จะออกมาจากที่พักอาศัยนะครับ อย่างไรก็ตาม
ก็มีชาวบ้านจำนวนหนึ่งนะครับที่เข้ามาช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองโดยการจัดกำลังจำนวนหนึ่ง
เพื่อที่จะ ตั้งด่านสกัดนะครับ จำนวนกว่าสามสิบจุดทั่วหมู่บ้านชุมชนวัดหนองส้มแห่งนี้
แล้วก็มีการตระเวนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามแม้ว่าผู้ที่กักตัวในพื้นที่
จะมีจำนวนมากรวมทั้งผู้ติดเชื้อในพื้นที่จะมีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อย
เจ้าหน้าที่ทางภาครัฐเองก็ยังคงเดินหน้าในการตรวจหาเชื้ออย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าจะไม่มี
ก็ต้องดูแลกันนะฮะในพื้นที่ของชุมชนในช่วงเวลานี้นะครับ
ใช่ค่ะตอนนี้เรื่องของอาหารเรื่องของการที่เขาจะต้องดำรงชีวิตอยู่
ในช่วงจังหวะที่กักตัวอันนี้น่าจะสำคัญที่สุด

มันมีหลายภาคส่วนนั่นแหละที่เป็นลักษณะกลุ่มก้อนหรือว่าคลัสเตอร์นะครับ
โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพค่ะนะฮะดูตัวเลขในภาพรวมก่อนนะครับ
วันนี้สบคแถลงนะครับท่านผู้ชมครับ
แพทย์หญิงอภิษมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกสบคคุณหมอเบิร์ตนะครับ
บอกว่าผู้ติดเชื้อรายใหม่โควิด สิบเก้า ในไทยวันนี้ สามพันสองร้อยยี่สิบหก ราย
ติดเชื้อในประเทศเนี่ยสองพันสามร้อยยี่สิบห้านะฮะ
รายใหม่ทั้งหมดที่รวม สามพันสองร้อยยี่สิบหก นะครับ แบ่งเป็นแบบนี้นะครับ
แล้วก็มีติดเชื้อในเรือนจำแปดร้อยแปดสิบสองติดจากต่างประเทศสิบเก้าราย
รักษาหายแล้ววันนี้ สามพันเก้าสิบสี่ รายนะครับ
ผู้ติดเชื้อสะสมของไทยนะครับโควิด สิบเก้า หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ราย
วันนี้มีผู้เสียชีวิต ยี่สิบหก ศพนะครับทำให้ยอดรวมผู้เสียชีวิตในขณะนี้ แปดร้อยสามสิบสอง ศพ
ผู้ที่ยังต้องรักษาอาการอยู่ในโรงพยาบาลณขณะนี้ทั้งหมดนะครับโควิด สิบเก้า ในไทยเนี่ย สี่หมื่นห้าพันสี่ร้อยสิบสาม ราย
มีอาการหนัก หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ
ส่วนการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ณ ขณะนี้ ไทยเราฉีดไปแล้วนะครับทั้งเข็มหนึ่งเข็มสอง
รวมแล้วก็นี่ฮะตัวเลข สามล้านสองหมื่นสี่พันสามร้อยสิบสาม เข็ม
ถ้าดูตั้งแต่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา ผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิต
กราฟมันก็ยังขึ้นอยู่นะฮะตัวเลขเนี่ยหลักพันทุกวันนะฮะผู้เสียชีวิตก็สองหลักทุกวันนะครับ
บอกว่าเบื้องต้นกรมควบคุมโรค ให้หลักการกระจายวัคซีน
เกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนที่จะได้ไปเนี่ยจะดูจากเรื่องของจำนวนประชากร
แล้วก็ความแปรผันตามสถานการณ์การระบาดและกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ด้วย
หากจังหวัดนั้นมีการระบาดมากอย่างเช่นสมุทรสาครในช่วงก่อนหน้านี้ เนี่ย ค่ะ
ต้องระดมวัคซีนไปแล้วเพื่อที่จะไปฉีดให้กับผู้ที่อยู่ในพื้นที่
ที่มีกลุ่มก้อนใหญ่มีการแพร่ระบาดจะเป็นหลักการลักษณะแบบนี้นะครับ
สบคบอกว่าตอนนี้รับฟังความเห็นจากทุกภาคส่วนนะครับ
เพราะว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยจะรู้พื้นที่ของตัวเองดีที่สุด
อย่างเช่นบางพื้นที่บอกว่าอยากได้วัคซีนเยอะ
ระดมฉีดให้กับกลุ่มที่เสี่ยงโรคประจำตัวก่อน
บางพื้นที่มีเหตุผลเรื่องของเศรษฐกิจท่องเที่ยว
เป็นเมืองท่องเที่ยวแบบนี้ก็ต้องเสนอเข้ามาที่สบค.
แล้วเดี๋ยวที่ประชุมชุดใหญ่ของสอบคอที่มีนายกเป็นประธานเนี่ยนะฮะ
ก็จะมีมติแล้วก็จะเห็นชอบกันตามความผันแปรของแต่ละพื้นที่กันไป
ว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยจะได้วัคซีนมากน้อยขนาดไหน
เวลาที่มีวัคซีนแต่ละล็อตเนี่ยเข้ามา
เพราะว่าในที่สุดแล้วเนี่ยการจัดสรรเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นปริมาณวัคซีน
การจะกระจายไปยังกลุ่มเป้าหมายอย่างไรเมื่อไหร่ ตรงนี้เนี่ยคิดว่าพื้นที่จะมีความเข้าใจสูงสุด
แล้วก็การที่จะปรับเนี่ยนะคะเมื่อวานนี้ค่ะมีการหารือกันแล้วนะคะโดยท่านผอ.สบคก็ได้เห็นชอบนะคะ
และในวันนี้เนี่ยจะมีการหารือเพิ่มเติมในหลักๆนะคะก็คือจะรับฟังข้อคิดเห็นของพื้นที่ของจังหวัดเป็นหลัก
แล้วก็มีการขอให้ท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุข กรมควบคุมโรค กรมการแพทย์สาธารณสุขนะคะมีการหารือร่วมกันแล้วก็ปรับให้การกระจายวัคซีนนั้นสอดคล้องกับบริบทของแต่ละจังหวัดให้มากที่สุด
กันเยอะค่ะว่าเอ๊ะนี่ก็จะเข้าสู่เดือนมิถุนายนแล้วนะ
มีการกระจายอะไรยังไงกันแบบไหนตกลงมีไม่มี
คือตอนนี้คนอยากฉีดวัคซีนแล้วล่ะแต่วัคซีนมีให้ฉีดหรือเปล่า
วันนี้นะคะนายอนุทินชาญวีรกูลค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ก็ออกมาตอบทุกประเด็นในเรื่องความวิตกกังวลเกี่ยวกับวัคซีน
แต่ก็มีความจะพูดยังไงดีตอบโต้แล้วกันนะคะ

คือคำถามตอนนี้ไม่ใช่เรื่องของซีโนแวค ใช่ค่ะ
มิถุนายนเนี่ยจะเข้ามาแน่ใช่
แล้วก็จะเป็นวัคซีนหลักของประเทศไทย แต่ตอนนี้หลายโรงพยาบาลแจ้ง
ค่ะว่าตอนนี้ขอเลื่อนการฉีดโดสสองสำหรับผู้ที่ฉีดโดสแรกไปแล้ว

เรื่องนี้นะคะนายอนุทินก็ให้สัมภาษณ์

ว่าต้องส่งวัคซีนตามกำหนดให้ประชาชนได้ฉีด
ในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ

อันนี้คือไทม์ไลน์ที่เราเคยเห็นกันไปก่อนหน้านี้แหละ

มิถุนายนคือ หก ล้านโดสที่ต้องมาตามกำหนดการ
ตกลงมาไหมมาหรือยัง
มาแล้วกระจายไปที่ไหนจัดสรรยังไงกันบ้าง
ว่าจะส่งมอบวัคซีนตามเงื่อนไข
และในสัญญาก็ยังเขียนระบุชัดเจนว่าในทุกเดือนเนี่ย
จะต้องหารือเรื่องการจัดส่งจำนวนวัคซีนในแต่ละเดือน
ส่วนตัวเลขหกล้านโดสหรือสิบล้านโดสเนี่ย

คือเขาบอกว่าไม่ได้ระบุเอาไว้เป็นตัวเลขชัดเจน
สัญญาว่าจะมากี่โดส

ก็มีการให้ข้อมูลว่ากระทรวงสาธารณสุข

สัญญากับรัฐไทยหรือกับใครก็ตาม
ก็ต้องถูกปฏิบัติตามสัญญาทั้งนั้น
แล้วเมื่อส่งของมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องจ่ายเงิน

ออกมาชี้แจงกับประชาชนด้วย
ถ้าประชาชนมีความสงสัย
จะให้กระทรวงสาธารณสุข
ที่เป็นคนซื้อพูดให้หรือว่าพูดแทนไม่ได้
แล้วก็ย้ำด้วยนะคะว่าเมื่อถึงเวลาที่กำหนด
ก็ต้องส่งของมาให้ ไปถามผู้บริหารแอสต้า
ครับ ผมเป็นผู้ซื้อครับ ผมรอเขาส่งของฮะ แต่เราก็ เราก็ระบุวันที่ไม่ได้ใช่ไหมคะท่านค่ะว่าเขาจะส่งให้เราวันที่เท่าไหร่อะไร ก็อยู่ใน เขาบอกเขาจะส่งเดือนมิถุนายนนะครับ แล้วเราก็แจ้งเขาไปแล้วว่าเราจะฉีด ตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไปเขาเขาเขารับทราบทุกอย่างหมดแล้ว เขาก็ต้อง พยายามที่จะบริหารจัดการ

หรืออะไรก็แล้วแต่โปรแกรมที่รัฐบาล

สบคบอกว่าจะฉีดวัคซีนให้กับ

ใช่ไหมแต่ว่าโอเคตรงนี้ในเรื่องของ

การนัดแบบตามจังหวัดตาม
ตามการลงทะเบียนจะเริ่มฉีดมิถุนายน
ก็ไม่ต้องไปกังวลที่จะได้ฉีดมีวัคซีนฉีด

คุณอนุทินรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขยืนยันว่ามิถุนายนตามกำหนดการแน่นอน
เพราะเป็นผู้ซื้อไม่ได้เป็นผู้ผลิตหรือกำหนดส่ง
จำกัดให้แก่ประเทศไทยตามข้อตกลงตามสัญญานะฮะ
วันนี้ชี้แจงออกมาบอกว่าการผลิตวัคซีนป้องกันโควิดในไทย
มีความคืบหน้าเป็นอย่างมาก ยืนยันพร้อมทยอยส่งมอบวัคซีนล็อตแรก
ขณะนี้ทั้งสองบริษัทกำลังเร่งผลิตวัคซีนและจะทยอยส่งมอบให้กับรัฐบาลไทย
เพื่อนำไปดำเนินการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนต่อไปนี่

คือเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ตามรายงานคือเจ็ดมิถุนายน
จะมีการเริ่มฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ให้กับคนที่ลงทะเบียนจองผ่านหมอพร้อม
แต่ทีนี้เขาก็เริ่มไม่แน่ใจว่าตกลงเป็นอันไหนกันแน่
เพราะว่าในแอปพลิเคชันหมอพร้อมเนี่ยมันไม่ได้มีระบุไว้ว่าให้เลือกวัคซีน
คือในหมอพร้อมที่ให้ลงทะเบียนสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุ

ว่ามันเหมาะสำหรับผู้ที่อายุหกสิบปีขึ้นไป

แล้วในระบบเขาบอกว่าจะเริ่มฉีดตั้งแต่เจ็ดมิถุนายน

ทีนี้ก็เลยไปถามนายอนุทินว่าตกลงแล้ววัคซีนที่จะได้ฉีด

แล้วพูดคำว่าอืม

คำว่าอือที่ท่านพยักหน้าแล้วยิ้มเนี่ย

ถ้าเกิดสมมุติว่าผมหามาให้ได้เนี่ยคนที่เสนอมาก็ต้องลาออกด้วยแล้วกันนะ

แล้วก็บอกด้วยว่าเรื่องวัคซีนเนี่ยจริงควรจะมาให้กำลังใจ
กับคนที่ทำงานในกระทรวงสาธารณสุขมากกว่าโจมตี
เพราะการโจมตีกันมันไม่มีประโยชน์อะไร

คนที่รับผิดชอบ วัคซีนในประเทศไทยวันนี้
คือกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข

เขาก็ทำงาน โอ้โหเต็มที่หามรุ่งหามค่ำนะครับ

สมมุติโจมตีไปแล้วไงให้เขาวางเหรอ?
ให้อธิบดีกรมควบคุมโรคลาออกเหรอ?
ใช่ไหมมันมันไม่ใช่อะ
แต่ถ้าเกิดจะออกมาออกมาในเชิงสร้างสรรค์
ออกมาบอกว่าเออ จากนี้ไปเนี่ย
ประเทศไทยพอเดือนมิถุนายนเนี่ย

พอมีข่าวขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องฟังข้อเท็จจริงจากแพทย์ที่เขาดูแลในพื้นที่ด้วย
ล่าสุดที่พังงาเนี่ยมีข่าวเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งอายุสี่สิบสามปีนะฮะ
เสียชีวิตนะฮะอาชีพของเขาคือขับรถส่งอาหารทะเล
เสียชีวิตกลางดึกที่ผ่านมา
แต่ญาติญาติเนี่ยเขาติดใจสงสัย
เพราะว่าไปฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าเข็มแรกมาเมื่อบ่ายวันอาทิตย์ ยี่สิบสาม พฤษภาคม
แล้วเมื่อคืนนี้เสียชีวิต อืมนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ทางแพทย์ของจังหวัดพังงา
ก็ออกมาแถลงข่าวนะครับ แพทย์หญิงทิพย์รัตน์ ต้นตระกูลประเสริฐนะครับ
ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลพังงานะครับและแพทย์สาธารณสุขของจังหวัด
วันนี้นะฮะ ก็ได้แถลงข่าวนะครับแล้วก็นำเจ้าหน้าที่ไปเก็บตัวอย่างเลือดน้ำในช่องปอด
เพื่อตรวจหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดแล้วก็ชัดเจน ท่านผอโรงพยาบาลพังงาบอกว่า
สำหรับวัคซีนที่ได้รับไปนะครับของนายวินัยนะฮะ
เช้ายี่สิบสี่พฤษภาคมนายวินัยพอรับวัคซีนไปก็มีอาการไข้
จากการสอบส่วนโรคนะ เจ็บกรามมันร้าวขึ้นใบหน้าซีกซ้ายกินยาแก้ปวดลดไข้
แต่ไม่ได้ไปหาหมอพอตกดึกมีอาการเจ็บหน้าอกหมดสติไป
เมื่อมาถึงโรงพยาบาลก็ไม่มีชีพจรแล้วทางแพทย์ก็ได้ช่วยชีวิตอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง
จากปัจจัยแวดล้อมทั้งหมดเนี่ยลักษณะเป็นอาการของโรคหัวใจขาดเลือดนะฮะ
คือเขาฉีดนะฉีดวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสามนะแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยลักษณะของมีอาการต่างนะครับ
แล้วก็ตอนดึกก็มาโรงพยาบาลแต่ว่าช่วยไม่ทันนะครับเพราะว่า อาการหนักแล้วนะครับ
คุณหมอบอกว่า ทีมแพทย์สรุปว่าเสียชีวิตจากโรคหัวใจขาดเลือด
ซึ่งตามแนวทางนะฮะเดี๋ยวจะต้องเก็บตัวอย่างผู้ป่วยที่เสียชีวิตในหนึ่งเดือนหลังจากนี้เนี่ย
จะส่งไปตรวจนะฮะว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรหรือไม่อย่างไรนะครับ
แต่เบื้องต้นเนี่ยสรุปออกมาคือเรื่องของโรคหัวใจขาดเลือด
วดล้อมทั้งหมดเนี่ยก็คืออาการของผู้ป่วยเข้าได้กับโรคหัวใจขาดเลือดนะคะ แต่ทีนี้ทางทีมแพทย์ก็จะทำตามแนวทางของผู้ป่วยที่เสียชีวิตหลังจากฉีดวัคซีนภายใน สามสิบ วัน ก็คือจะเก็บตัวอย่างน้ำเหลืองแล้วก็เลือดไปเพื่อจะพิสูจน์ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับวัคซีนหรือไม่ แล้วก็อาการของโรคหัวใจก็จะเป็นอย่างนี้
ค่ะก็ส่วนใหญ่ก็คือจะมีอาการเจ็บแป๊บ คางจาก คอร้าวขึ้นคางเนี่ยเป็นอาการที่เฉพาะมากของโรคหัวใจนะคะถ้าเกิดใครถ้าเกิดมีอาการพวกนี้
ที่พังงามีผู้ชายวัยห้าสิบสองปีอีกคนนึงนะครับเขาอยู่ที่อำเภอตะกัวทุ่งจังหวัดพังงานะฮะแล้วมีอาชีพเป็นรปภนะครับ
เมื่อยี่สิบสามพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยเขาเข้ามาฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาล
เป็นรอปภอยู่ภูเก็ตนะแต่มาฉีดที่พังงานะครับกลับมาที่ภูมิลำเนานะครับ
ขณะฉีดอาการปกติดีแต่พอสตาร์ทรถจักรยานยนต์รู้สึกขาซ้ายไม่มีแรง
ก็ใช้ขาขวาสตาร์ทก็ขี่กลับไปถึงบ้านก็มีการปวดเมื่อยปวดศีรษะ
แขนขาอ่อนแรงจนยี่สิบสี่พฤษภาคมช่วงเช้า รู้สึกอ่อนแรงขาซ้ายเดินไม่ถนัด
แล้วก็มีชาที่ใบหน้าพูดไม่ชัดปวดศีรษะมากขึ้นก็ไปโรงพยาบาลนะฮะ
นายแพทย์พีรวิทย์ปิ่นพิทักษ์แพทย์อายุรศาสตร์โรงพยาบาลพังงาบอกว่า
ผู้ป่วยรายนี้มีประวัติความดันโลหิตสูงนะครับ
มารักษาที่โรงพยาบาลวัชิระภูเก็ตตั้งแต่หกเดือนที่ผ่านมา
ไม่เคยขาดยาแต่ขาดนัดพบแพทย์ประจำตัวกระทั่งไปฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้า
แต่ตอนนี้อาการปกติแล้วพูดจาได้แล้วนะครับ
ทีมแพทย์ก็จะส่งตรวจคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ของสมองนะฮะ
แล้วก็จะส่งผู้ป่วยที่เป็นข้อมูลผู้ป่วยเนี่ย
เข้าสู่คณะกรรมการวัคซีนส่วนกลางตามแนวทางต่อไปเพื่อวินิจฉัย
แต่ตอนนี้อาการปกติเรียบร้อยดีแล้วนะครับ
เป็นเด็กผู้หญิงวัยสามขวบกับแปดขวบน้องติดโควิดสิบเก้า
ซึ่งคุณแม่เนี่ยต้องโอ้โหหอบข้าวของเสื้อพ่งเสื้อผ้าพรุงพลัง
พาลูกสาววัยสามขวบกับหลานสาววัยแปดขวบ
ขึ้นรถพยาบาลเพื่อไปรักษาโควิด สิบเก้า นะคะ
เนี่ยค่ะแล้วคือหัวอกคนเป็นแม่ก็คือต้องส่งเด็กไปแค่สองคน
เพราะว่าตัวเองก็ไม่สามารถเดินทางไปดูแลลูกหรือว่าหลานได้นะคะ
นี่เลยค่ะเป็นหญิงสาวคนนึงเนี่ยก็ยืนตาละห้อยเลยค่ะ
ต้องส่งลูกกับหลานขึ้นโรงพยาบาลไปนะคะ
เขาบอกว่าเป็นรถพยาบาลของมูลนิธิเพชรเกษมกรุงเทพนะคะ
ต้องรีบพาเด็กทั้งสองคนไปรักษาตัวทันที
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้ที่สุภกรแมนชั่นซอยลาดพร้าววังหิน เก้าสิบสาม นะคะ
เราไปถามคุณวิจิตรานะคะก็คือผู้หญิงคนเมื่อสักครู่นี้
ที่เป็นคุณแม่ของเด็กหญิงวัยสามขวบแล้วก็หลานสาววัยแปดขวบนะคะ
เขาก็บอกว่าคือน้องน่าจะติดเชื้อจากคนในหอพักค่ะ
เพราะก่อนหน้านี้คุณแม่เนี่ยคือเพิ่งจะหายจากโควิดสิบเก้านะ

คุณแม่ติดมาแล้วจากคนในหอพักเหมือนกันนี่แหละ
เพิ่งจะเข้ารับการรักษาตัวแล้วก็หายจากโรงพยาบาลกลับบ้านมา ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม
จากนั้น ยี่สิบสอง พฤษภาคมพาลูกสาวกับหลานสาวไปตรวจหาเชื้อ
กลายเป็นว่าเด็กทั้งสองคนติดโควิดสิบเก้าค่ะ
ก็เลยต้องเรียกรถพยาบาลมารับส่งตัวไปรักษา
แล้วคุณแม่ของหลานสาววัยแปดขวบก็ติดโควิดสิบเก้าเหมือนกัน
ตอนนี้ยังรักษาตัวที่โรงพยาบาลอยู่เลยนะคะ
ก็ยังคงเป็นอีกเคสหนึ่งที่ทำให้เราได้เห็นว่าการแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า เนี่ย
มันก็ยังระบาดอยู่ในวงกว้าง
ครับ ที่สงขลานะครับทุกผู้ชมครับ
มีผู้ป่วยสะสมณขณะนี้ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด คน
มีคลัสเตอร์ใหม่เกิดขึ้นที่บ้านโคกเมานะฮะ
บ้านโคกเมาอยู่ที่หมู่สิบเอ็ดอำเภอบางกล่ำนะครับ
มีผู้ติดเชื้อหมู่บ้านเดียวเนี่ยสามสิบห้าคนนะฮะ
ตอนนี้ต้องล็อกดาวน์ชุมชนต้นข่อย
เป็นหนึ่งในชุมชนของบ้านโคกเมาหมู่สิบเอ็ดนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะชุมชนนี้ต้องล็อกดาวน์นะครับ
เป็นศูนย์กลางการระบาดการแพร่เชื้อนะครับ
ล็อกดาวน์เริ่มตั้งแต่วันนี้แปดโมงเช้าถึงเจ็ดมิถุนายนนะครับ

ก็มีชาวบ้านในชุมชนต้นคอยเนี่ยติดเชื้อโควิดนะ
ก็ทำให้บ้านหลายหลังตอนนี้ก็ต้องจำกัดบริเวณมีเชือกมากั้นพื้นที่เอาไว้
รอให้คนเนี่ยเอาข้าวเอาของเอาเสบียงมาส่งให้นะครับ
เพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อนะครับ
ปิดเส้นทางเข้าออกชุมชนต้นคอยอยู่สามจุดด้วยกัน

แต่ชาวบ้านเขาก็เนี่ยฮะเขาต้องกักตัวกักบริเวณกันถึงเจ็ดมิถุนายนสิบสี่วันนะครับ
ส่วนพื้นที่อื่นของบ้านโคกเมาก็ยังเข้าออกได้ตามปกตินะฮะ
ตอนนี้ล็อกดาวน์เฉพาะแค่ชุมชนต้นข่อยนะฮะ

ผู้ติดเชื้อในพื้นที่บ้านโคกเมามีอยู่หลังหนึ่งที่
แม่ติดเชื้อถูกส่งไปรักษาโรงพยาบาล
ลูกชายสามคนเป็นเด็กต้องกักตัวอยู่ที่บ้าน

เห็นไหมฮะต้องกั้นบริเวณแล้วก็มีป้ายติดหน้าบ้านเอาไว้
เหลือลูกชายสามคนที่เป็นเด็กฮะอยู่ที่บ้านนะฮะ

บอกว่าหลังจากที่แม่ติดโควิดสิบเก้าเนี่ยแม่ไปโรงพยาบาล
ก็อยู่กันสามคนพี่น้องเพราะว่าเด็กตรวจแล้วไม่พบเชื้อ
แต่ยังต้องกักตัวอยู่วันนี้กักตัวเขากักมาก่อนหน้านี้แล้วนะ

หากินกันเองมีญาติพี่น้องหน่วยงานต่างเนี่ยเอาอาหารการกินอะไรมาให้บ้างนะฮะเนี่ยน้อง
น้องสองคนที่อายุสิบสี่ต้องคอยดูแลน้อง
ตอนนี้มะอยู่ไหนแล้วฮะ โรงพยาบาล อ๋อ แล้วอยู่กันยังไงครับเนี่ย โรงพยาบาลครับ
ข้าวกินข้าวกันยังไงครับ ปกติอยู่กันกี่คนครับที่บ้านหลังนี้
มีแม่ น้อง ครับ ผมแล้วก็หลาน อืมลำบากไหมครับต้องกักตัวแบบนี้
มีเพื่อนบ้านที่บ้านก็อยู่ติดติดกับบ้านของน้องสามคนนี้นี่แหละนะฮะ
บอกว่านี่เขาไม่ติดนะ แต่เขาก็ต้องกักตัวอยู่บ้าน ค่ะ
ความจริงแล้วทำงานอยู่ที่ห้างที่หัดใหญ่สงขลา แต่ก็ต้องหยุดงานและกักตัวอยู่บ้าน
เพราะว่าเพื่อนร่วมงานกังวลเพื่อนร่วมงานไม่สบายใจว่าโอ้โห เรามาจากชุมชนนี้เหรอ
ได้ข่าวว่าแหมเขามีคนติดกันแพร่ระบาดล็อกดาวน์กันอยู่อะไรอย่างนี้ก็เลยต้องอยู่บ้านไปก่อน
กักตัวไปก่อน มันเป็นโรคที่เดียวดายแล้วก็น่ากลัวจริงจริง ก็กังวลอะนะคะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยถ้ามีโอกาสได้ฉีดวัคซีนจองคิวได้นะครับ
ลงทะเบียนอะไรได้เรียบร้อยเนี่ยหรือว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงอาชีพเสี่ยง
ไปฉีดก่อนตอนนี้ไปฉีดวัคซีนก่อน